แม่ค้าส้มตำท่านหนึ่งร้องกับสื่อมวลชน
บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของเธอ
ฉีดวัคซีนฉีดแอสต้าเซเนก้า
กลับมาเนี่ยหมดสติ
พาเข้าโรงพยาบาลอีกวันหนึ่งถึงขั้นโคม่านะฮะ
ตอนนี้อาการเป็นตายเท่ากันครับเธอบอกครับ
หมอว่าไปฉีดยานะ

เล อืม แล้วถามว่า ทีเลตัน โนเว โตเอตา แอตตาเออ อ๋อ
ไม่คนก็เป็นเยอะอย่าไปคิดมาก นี่คือคุณพัชริน

อาการเนี่ยครับท่านผู้ชมครับปาก

หายใจลำบากนะครับคือที่ท่านผู้ชมเห็น
นี่คืออาการเมื่อวันที่สี่สิงหาคม
ที่ไปโรงพยาบาลนะครับแต่ตอนนี้
อาการหนักกว่านี้นะฮะ

ถึงขั้นโคม่านะครับน้อง
สาวนะครับชื่อว่าคุณอรไทย

บอกว่าเมื่อวันที่สามสิงหาคม
นะคลิปนี้คือสี่สิงหาคม
แต่ก่อนหน้านี้หนึ่งวันคือสามสิงหาคม

พาแม่ไปตรวจไปตรวจ

เข้ารับวัคซีนได้เลยพี่สาวก็
ลงชื่อเข้าฉีดวัคซีนก่อน

มีเบาหวานมีความดันโลหิตสูงฉีดวันนั้น
สิงหาคมกลับมาที่บ้านไม่มีการ
อาการอะไรเกิดขึ้นแต่วัน
นี้ตามในคลิปคือสี่สิงหาคม
พี่สาวหน้ามืดอาเจียนร่างกายซีกซ้ายไม่

ติดอ่างติดขัดไปหมด พาส่งโรง
พยาบาลบางบัวทอง แล้วติดต่อ
ยังโรงพยาบาลที่ไปฉีดวัคซีนมานะ
ต้องนำเข้าสแกนสมอง

สมองเคลื่อนที่ตรวจหาสาเหตุ
วันนั้นหมอบอกว่าพบอาการเส้นเลือด
ในสมองตีบ ให้แอดมิตรที่โรง
ยาบาลบางบัวทองนี่ฮะ

นะครับ หมอใส่เครื่องช่วยหายใจ
เลยนะครับวันนั้นนะครับวันที่สี่
สิงหาคมแต่วันรุ่งขึ้น
สิงหาคมนะฮะวันรุ่งขึ้นห้า

นะครับซุดลงทุก
วันลงทุกวันจนถึงสิบสิง
หาคมต้องถูกส่งต่อ

หมอบอกว่าพี่สาวมีอาการ
หัวใจโตน้ำท่วมปอดเส้นเลือดในสมอง
อาการโคม่าเป็นตายเท่ากัน

ที่น้องเขาบอกนะคุณหมอบอกให้ญาติ
เตรียมทำใจเอาไว้ด้วยค่ะโอ้โห
ฮะเธอเลยบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะ ใช่

ยวอาการเป็นอย่างนี้เลย

อยู่ห้องฉุกเฉินห้องไอซียู

หนักลงหนูกับแม่ก็เลยเครียดแม่ก็
สบายนอนร้องไห้คิดถึงแต่พี่ทุกวัน

วันนี้อาการยังหนักนะฮะ

การเยียวยาผลกระทบจากการ